คุณผู้ชมครับในราชกิจจานุเบกษา
เว็บไซต์เมื่อวานนี้มีการประกาศ
ถนนหลายสายในพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยนะ
หลายคนเข้าไปดูก็อาจจะแบบว่าโอ้โหหลายเส้นจริง

เดี๋ยวจะไปโดนเส้นที่เราเตรียมแผนว่าจะไปเที่ยวนะคะ
เพราะเขาบอกว่าการใช้รถเล่นสงกราน
ในที่ต่างจำนวนมากในกรุงเทพมนาคม
ทำให้เกิดปัญหาจราจรและเสี่ยงอุบัติเหตุ

จึงต้องออกข้อบังคับให้เหมาะสมกับ
การจัดการจราจรในพื้นที่กรุงเทพ

เราไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแบบ

หนึ่ง ห้ามเดินรถทุกชนิดตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายน
ระหว่างเวลาเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน

ห้ามรถเข้า ใช่ครับห้ามเดินรถทุกชนิด
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนตั้งแต่พรุ่งนี้นะ
ระหว่างเวลาเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
บนถนนจักรพงศ์ถนนบวรนิเวศ
ถนนสิบสามห้างถนนตะนาวตั้งแต่แยกคอกวัว
จนถึงวงเวียนสิบสามห้าง
นี่ก็โดยรอบเข้าสารแหละนะครับ
แล้วก็ที่ถนนศรีลมตั้งแต่แยกสาราแดงถึงแยกนราลม
อันนี้เขามีการจัดงานอยู่รถเข้าไม่ได้อยู่แล้ว

สอง ห้ามรถยนต์บรรทุกภาชนะบรรจุน้ำโอ่งหาย

หรือบรรทุกคนโดยสารเพื่อเล่นสาดน้ำสงกราน
และห้ามจอดรถเปิดเครื่องเสียง
เพื่อให้คนเต้นบนรถกระบะบนรถยนต์ไม่ได้แล้วนะ

เปิดเครื่องตึ้งแล้วก็เต้นกันบนรถเนี่ยนะครับ
บอกว่าหรือริมถนนทั้งสองฝั่ง
วันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนระหว่าง หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน

ห้ามไปเปิดเพลงบนรถแบบนี้บนถนนเจริญกรุง

ส่วนในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ
เวลาเดียวกันก็ห้ามที่ถนนราชวิถี
ตั้งแต่สะพานกรุงธนบุรีถึงแยกบางพลัด

ถึงแยกบ้านขมิ้นแล้วก็ซอยอิสรภาพ ยี่สิบเอ็ด ตรงนั้น
ใกล้สถานที่สำคัญพระบรมมหาราชวังนะครับ
อกจากนี้ยังห้ามที่ถนนอีกหลายสายหลายช่วง

แต่ก็มีกำหนดระยะเวลาต่างกัน
ส่วนช่วงประเพณีสงกรานพระประแดง
จะห้ามในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ในเส้นทางต่อเนื่องนะครับ
และข้อสามที่ทีมข่าวของเราสรุปมานะฮะ

ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน

ตั้งแต่แยกบางลำพูถึงแยกวัญชาติ
ส่วนเวลาเที่ยงวันถึง สิบแปดนาฬิกา

ซอยผนโยธิน ห้าสิบแปด มุ่งหน้าจากท้ายซอย
ไปทางถนนพระหลโยธินเพราะเป็นเส้นทางลัด
แล้วก็ซอยผลโยธิน ห้าสิบหก มุ่งหน้าจากปากซอย
เป็นไปท้ายซอยก็ห้ามเหมือนกันนะครับ

ถนนสายไหมซอยสายไหมสามสิบเก้ามุ่งหน้าจากปากซอย

ดังนั้นหากคุณผู้ชมจะเดินทางไปไหน
ช่วงเทศกาลสงกรานในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทาง

และไม่กระทำผิดกฎจราจรด้วยนะครับ

เพราะเขียนทุกเส้นทางจริงให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเยอะมาก
ใช่ค่ะมีสะพานควายสุธิสารวินิจฉัย
ถนนลาดพร้าวร้อยหนึ่งโชคชัย

นิวาสนี้ก็มีข้อห้ามต่างออกมาด้วย

หรือว่าใช้เฉพาะรถสวนใช้เส้นทางเดียวหรือว่าปิดช่วงเวลาไหน
แล้วก็นี่แหละค่ะตรวจสอบช่วงเวลาให้ดี
ที่นี่มี สิบ โมงถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา
ที่เฉพาะเที่ยงถึงหกโมงเย็น
แต่ถ้าคุณสุพัสราจะไปเปิดเครื่องเสียงบนรถ

เอาไม่ได้แล้วเหรอคะว้าแย่จังปีนี้ไม่ได้เต้นเลย